มาดูกันต่อเรื่องความคืบหน้าในคดีทุจริตเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้
ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ทางปปทเขตสี่เนี่ยเขาเตรียมไต่สวนมูลความผิดนะคะ
เพราะว่าลงพื้นที่แล้วไปเก็บข้อมูลรายละเอียดทั้งหมด
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็พบว่ามีชาวบ้านที่ถูกสวมชื่อเบิกจ่ายเงิน สิบเก้า ครั้งในปี สองพันห้า
รวมแล้วถึงกว่า สามพัน คนทีเดียวค่ะ
นายทองสุข ณพล นักสืบสวนชำนาญการพิเศษ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ
หรือปปทเขตสี่ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบทุจริตเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อย
และผู้ติดเชื้อเอดของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดขอนแก่นนะคะ
บอกว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากประชาชนที่มีรายชื่อในบัญชีเบิกจ่ายเงินสงเคราะห์
นับตั้งแต่ได้รับการร้องเรียนเบื้องต้น
ตอนนี้ได้ข้อมูลใกล้ครบถ้วนแล้วค่ะ
เหลือเพียงแค่เอกสารสำคัญบางส่วนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
ซึ่งทางปปทเขาบอกกำลังประสานเพื่อที่จะให้ได้มาข้อมูลเหล่านี้นะคะ
ครับขณะนี้ปปทเขตสี่พยายามเร่งทำงานอย่างเต็มที่
เพื่อให้ทันตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด หก เดือนครับ
ทางการวิเคราะห์พยานหลักฐานทั้งที่เป็นพยานบุคคลกว่า สามพัน ปาก
แล้วก็เอกสารประกอบคดีจำนวน สิบเก้า ชุด
ซึ่งเป็นเอกสารการเบิกจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้รายได้น้อยในงบประมาณ สองพันห้าร้อย
เพื่อให้แล้วเสร็จแล้วก็สามารถแจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้
หากพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงใครก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
หากพยาบาทธานเชื่อมโยงไปถึงรายก็ต้องถูกกำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ว่าในงวดนั้นเขาจะมีผู้ที่ผู้ที่มีผู้ที่รวบรวมได้รวบรวมรายชื่อคนได้ ว่ากี่คนที่จะเบิก
สมมุติได้ร้อยคนก็เบิกฎีกานี้มาเพื่อเบิกจ่ายให้กับกลุ่มคนพวกนี้ร้อยคนครั้งที่
หนึ่งครั้งที่สองก็รวบรวมได้ห้าร้อยคน ก็เบิกอีกเป็นฎีกาที่สองที่สามไปเลย ในปีหกสิบทั้งหมดสิบเก้าฎี
สิบเก้าฎีกาถ้านับเป็นเอกสารเป็นแผ่นนี่เป็นหมื่น ครับ ก็จำนวนเยอะมากครับ เป็นหมื่น
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคณะอนุกรรมการไต่สวน

ถึงความคืบหน้าในการสอบวินัย
ของคณะกรรมการสอบสวนวินัยในพื้นที่

จังหวัดขอนแก่น และเชียงใหม่ค่ะ
บอกว่าเบื้องต้นได้รับรายงานด้วยวาจา
อย่างไม่เป็นทางการจากคณะกรรมการสอบวินัย

ว่าน่าจะมีมูลเข้าข่ายความผิดวินัยร้ายแรง

อย่างเป็นทางการภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
เพื่อจะดำเนินการตามระเบียบค่ะ
ทางผู้ถูกกล่าวหาเองก็มีสิทธิ์นะคะ
ที่จะหาข้อมูลหลักฐานมาหักล้างข้อกล่าวหา

ก่อนที่จะมีการพิจารณาโทษอย่างเป็นทางการ

ตอนนี้อยู่ระหว่างคณะกรรมการเร่งสอบสวนอยู่ว่า

ก็คาดว่าจะทราบผลเร็วนี้นะคะ
ขณะที่ศูนย์บึงกาฬ หนองคาย และสุราษฎร์ธานี

ก็อยู่ระหว่างเร่งสอบสวนข้อเท็จจริงเช่นกัน
แต่ยังไม่มีการสั่งย้ายออกจากพื้นที่นะคะ